วัยรุ่นที่ลำพูนครับโมโหถูกรบพอเตือนแบบนี้
คือขี่ขับรถกระบะเข้ามาในโรงพยาบาล

ขออนุญาตครับขับย้อนสอนไม่ได้นะครับ
แล้วยังอุตส่าห์แนะนำแบบนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดอุบัติเหตุประกันไม่จ่ายนะครับ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหคนขับรถกระบะทำไงรู้ไหม
น้องน้องเลิกงานกี่โมง
รอปภก็ตอบไปซื่อ ก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเลิกตอนเย็นครับ เออ
มันเลิกตอนเย็นแล้วมันตามไปกระทืบเละเลยครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห โอ้โห
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดนะครับในซอยหลังโรงพยาบาล
ฮริพุนชัยตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองลำพูนฮะ
จับภาพวัยรุ่นสี่คนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยลุมเตะเตะเตะเข้าไป
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลนอนนิ่งไม่มีทางสู้ครับ
แต่กลุ่มวัยรุ่นก็ยังเตะซ้ำไปอีกหลายครั้ง
คนสุดท้ายนี่ในภาพคือเตะเข้าใบหน้าของรอปภเลยนะฮะ
จากนั้นก็พาขึ้นรถจักรยานยนต์กันหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทีมข่าวเราไปหาไปตรวจสอบเรื่องนี้กับ
นายอนวัฒน์เจษดานิติกุลอายุสิบเก้าปี
เขาเป็นรอปภที่โดนทำร้ายนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เล่าบอกว่าวันนั้นเขายืนบกรถอยู่ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล
มีรถกระบะสีดำลักษณะแต่งซิ่งโหลดเตี้ยขับย้อนสอนเข้ามา
เขาจึงเข้าไปบอกว่าพี่ครับขับย้อนสอนไม่ได้นะครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวประกันไม่รับผิดชอบนะพี่

แล้วถามกลับมาบอกว่าน้องเลิกงานตอนไหน
หกโมงเย็นครับพี่ ที่ไหนได้นะชี้จุดชี้เวลาให้กลุ่มนี้มันนะฮะ ค่ะ
กระทั่งหกโมงเย็นครับเลิกงานเสร็จขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
มีรถจักรยายนสองคันขี่ตามมาแล้วก็มารุมทำร้ายเขานะครับ
ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้น
จังหวะนั้นเนี่ยดีนะครับมีพลเมืองดีเนี่ยขับรถผ่านมาแล้วตะโกนถามว่าทำอะไรกัน
เนี่ยครับในจุดเกิดเหตุฮะที่โดนกระทืบนะครับทั้งสี่คนก็เลยรีบหนีไปนะฮะ
พอกระทืบน้องคนนี้เสร็จปั๊บเตะเขาที่หัวด้วย
ล่าสุดอนวัฒน์รปภเนี่ยนะไปแจ้งความแล้วที่สภ.นิคมอุตสาหกรรมลำพูน
โดยผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับแนะนำให้นายอนวัฒน์เนี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและจะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป

โอ้โหเขาอุตส่าห์ไปเตือนนะแล้วยังอุตส่าห์คือไม่ใช่แค่บอกว่าขับรถย้อนสอนไม่ได้นะครับ
ยังอุตส่าห์บอกพี่ย้อนสอนเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์สวนมาปั๊บพี่เกิดอุบัติเหตุประกันจะไม่จ่าย
ใช่เพราะว่าทำผิดกฎหมายไงประกันเขาไม่จ่าย